ขั้นตอนการทำค่ะว่าจะอร่อยแล้วก็มีทีเด็ดมีเคล็ดลับยังไง
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองให้พี่ปุ๊กได้สาธิตให้เราได้ชมกันเลยค่ะ

เริ่มจากการนำผงวุ้นผสมกับน้ำตาลทรายขาวให้เข้ากัน
ก่อนจะนำน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่คัดสรรมาอย่างดีใส่ลงไปในหม้อ
ตามด้วยผงวุ้นกับน้ำตาลทรายที่เตรียมไว้ คนให้ละลายเข้ากัน แล้วนำไปตั้งไฟ
คนไปเรื่อยๆ รอจนเดือดได้ที่
ระหว่างรอนะคะคุณผู้ชม
ขอชิมเนื้อมะพร้าวหน่อยนะคะ สดมากเลย
หวานหอมละมุนมากเลยค่ะ

ไม่นานผงวุ้นและน้ำตาลที่ผสมลงไปในน้ำมะพร้าวก็เดือดได้ที่
ยกขึ้นจากเตาเทใส่ชามพักไว้คนทิ้งไว้ให้เย็น
ระหว่างรอไปดูขั้นตอนการทำในส่วนของน้ำราดตัวพุดดิ้งกันบ้าง
ซึ่งจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเป็นวัตถุดิบหลักเช่นกัน
ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลละลาย รอให้เดือด
ก่อนจะใส่เนื้อมะพร้าวน้ำหอมตามลงไป
เมื่อเดือดได้ที่เนื้อมะพร้าวจะลอยขึ้นมา
เพียงเท่านี้น้ำราดพุดดิ้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
มาต่อกันที่ตัวพุดดิ้งหลังพักไว้จนได้ที่
ก็นำครีมสดผสมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมมัน
และให้สีขาวนวลน่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ ก่อนจะเทลงในถ้วย ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้พุดดิ้งแข็งตัว
จากนั้นก็นำเนื้อมะพร้าวน้ำหอมสดใส่ลงไปด้านบนของตัวพุดดิ้ง
ตามด้วยน้ำราดที่เตรียมไว้ ราดลงไปด้านบนของตัวพุดดิ้ง
ตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าวเน้นอีกครั้งชวนรับประทาน
เพียงเท่านี้ก็จะได้พุดดิ้งหันศาแสนอร่อยหากนำไปแช่เย็น
ก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยแบบชื่นใจเลยแหละค่ะ
กว่าจะมาเป็นพุดดิ้งแสนอร่อยเจ้าของสูตรบอกว่า
ชื่นชอบการทำขนมเป็นชีวิตจิตใจก่อนจะไปเรียนทำขนม
และได้สูตรพุดดิ้งมาจากครูส้มและครูชมพู่
จึงคิดค้นปรับปรุงสูตรร่วมกับครอบครัว
เพื่อให้ได้สูตรตามแบบฉบับของตัวเอง
โดยมีลูกชายเป็นผู้ช่วยสำคัญ
ในการคัดสรรมะพร้าวน้ำหอมส่งตรงมาจากบ้านแพ้ว
ที่อร่อยและมีคุณภาพ
ลูกค้าจะชอบแล้วเขาจะชมว่ามะพร้าวหอมอะค่ะ
เพราะว่าเราใช้มะพร้าวน้ำหอม

อยากให้ลูกค้าได้ทานเนื้อมะพร้าวแบบเต็มๆคำอะครับ
ส่วนเนื้อมะพร้าวก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวที่สั่งจากบ้านแพ้ว

มีสองชั้นก็คือเนื้อมันจะปานกลาง
ไม่แข็งไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป
กว่า สอง ปีกับธุรกิจพุดดิ้งหันสามะพร้าวน้ำหอม

ร่วมกันทำขึ้นมาเป็นอาชีพเสริม
จนสามารถสร้างรายได้ดีให้กับครอบครัว
พร้อมกับขอฝากคำแนะนำดี
ให้กับผู้ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมด้วย
ก็คือต้องต้องมีใจรักในการทำก่อนนะคะ
คือทำแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยหรืออะไร

แล้วทำแล้วมันเป็นอาชีพเสริม
ซึ่งสามารถทำได้ในช่วงเวลาว่าง
อย่างตัวดิฉันเองทำงานประจำ
เลิกงานกลับมาบ้านก็คือจะมาทำพวกนี้ค่ะ
โดยมีคุณสามีกับคุณลูกเป็นคนคอยช่วยเหลือ

สำหรับขั้นตอนการทำพุดดิ้งหันษา
มะพร้าวน้ำหอมของร้านพี่ปุ๊กนี่เองนะคะ
ซึ่งหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ

นอกจากจะมีพุดดิ้งหันสามะพร้าวน้ำหอมแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเค้กกล้วยหอมหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยังมีขนมกล้วยค่ะคุณผู้ชม

ใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อนะคะ

ที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดต่อกันเข้ามานะคะ
เลิฟขอชิมที่นี่ก่อนนะคะ

อืม

หอมละมุนหวานละมัยนี่ประมาณนี้

เพราะว่าเขาว่ากันว่ามันอร่อยมาก
และดิฉันก็ไม่ได้กินเพราะว่าคุณเนี่ยไม่เหลือไว้ให้
ก็ต้องแจกจ่ายให้กับทีมงานเขาจะได้ทานกันปะโถ
เอาย้ำกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่สนใจ
หมายเลขโทรศัพท์โทรกันเข้าไปได้นะครับ
โทรไปสั่งก็ได้เพราะว่าร้านนี้ผมบอกเลยว่า
เพราะว่าเขาจะทำตามออเดอร์ ใช่แล้วนะคะ
โทรไปสั่งกันได้สำหรับใครที่ชอบทานเพราะ

ชอบครับชอบกินมากสำหรับทุกวันดิ้ง
โอ้แสดงว่าไม่ใช่กินเฉพาะวันพุธ

สั่งกันไปสั่งกันทุกวันก็จะได้เป็นทุกวันดิ้ง

เอาใจสายหวานกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปทาน
ขนมรวงพึ่งดิ้ง

เดี๋ยว รวงพึ่งดิ้ง

ใครอาจจะคุ้นเคยกับชื่อขนมรวงพึ่ง
แต่ว่าบอกเลยว่าร้านนี้เขาเด็ดจริง
เพราะว่าเป็นขนมรวงพึ่งสูตรโบราณ

ร้านขนมรวงพึ่งเจ๊เง็กชนบุรี

นี่พูดชื่อหลายคนก็อ๋อเลยทีเดียวนะคะ
ขนมรวงพึ่งหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันในชื่อรังพึ่งนี่แหละ

รูปร่างหน้าตาเขาก็จะแบบแตกต่างกันออกไป

แต่ร้านนี้ที่จังหวัดชนบุรี
หน้าตาของขนมรวงพึ่งเขาเป็นเอกลักษณ์
แบบที่เราเห็นกันอยู่นี่

ว่ากันว่าเป็นร้านขึ้นชื่อเรื่องของสูตรโบราณค่ะ

แยกสาธารณสุขเก่าหน้าร้านสีทองโอสด

นางสาวเง็กธีระพิกุลเลิศอายุหกสิบปี
หรือว่าที่ลูกค้าเขาเรียกกันติดปากว่าเจ๊เง็กนั่นเอง
ก็นางรัฐกล้าวธีระพิกุลเลิศอายุห้าสิบสองปี

ช่วยกันทำขนมรวงพึ่งคนละไม้คนละมือแบบนี้
ให้ลูกค้าที่รอต่อคิวกันแบบ
โอ้โหไม่ขาดสายเลยทีเดียวตลอดเลยนะคะ
โดยบอกว่าสืบทอดอาชีพนี้มาจากคุณแม่กว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ได้ช่วยคุณแม่ขายมาตั้งแต่สมัยเด็ก

เพราะว่าคุณแม่ก็อายุมากขึ้นเรื่อยนะ

ให้มีเนื้อข้าวโพดใส่ผสมลงไปในแป้งด้วย
เพื่อที่จะทำให้แป้งมันมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ

สองเหลืองเองเหรอ จ้า ตกตอนนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย ก็ร่วมสามสิบปีแล้วนะ เหรอ แต่สมัยสมัยกี่ปีแล้ว ของแม่ก็

นะ อันนี้ก็รู้สึกจะกี่ขวบ เจ็ดขวบหรือไงเองเนี่ย ไม่ไม่ค่ะอันนี้น้องค่ะ ลูกสาวเหรอ

บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนมรวงพึ่งของเจเง็ก

แล้วก็กรอบนอกนุ่มในด้วยนะคุณ
ผมก็ว่าอยู่คือมันไม่ดูหนา
มันจะดูบางแบบนี้มันจะมีความกรอบไง
ถูกต้องค่ะบางคนถึงกับเป็นลูกค้าประจำ
ตั้งแต่สมัยขายชิ้นละห้าสิบสตางค์

ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะห้าสิบสตางค์เนี่ย
ค่าแก๊สค่าอะไรก็ไม่พอนะคะ

ก็ขึ้นราคาเป็นชิ้นละสิบบาทแต่ก็ยังถูกนะคุณ

ก็แวะมาหาซื้อหารับประทานกันได้

ใครอยากจะไปลองรับประทานก็ไปกันเลย
ร้านขนมรวงพึ่งเจ๊เง็กถนนโพทอง
แยกสาธารณสุขเก่าเขตเทศบาลเมืองชนบุรี
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มตรงนะคะ
ก็ไปกันได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดึกมากเนี่ย

ถ้าแค่เดินผ่านหรือว่าเฉียวผ่านไปแถวนั้นก็จะได้กลิ่นหอมของขนมแล้ว
กลิ่นนี่โอ้โห ยั่วน้ำลายได้ดีทีเดียว
เห็นแล้วก็หิวเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยิ่งใหญ่มาก กินนี่ กินกันให้ตัวค่ะตัวใหญ่ด้วย ตลอดกิน

ใหญ่ตัวบานกันไปเลยวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสมุทรปราการถ้าเอ่ยชื่อมาก็รู้จักอย่างดีเลยทีเดียว

ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของอาหารทะเล
แล้วก็บรรยากาศนี่สุดยอดเลย

ชื่อร้านระเบียงทะเลนะครับ
พาไปเลยในช่วงของตลอดกิน

เขาว่ากันว่าไม่หนีร้อนก็หนีรัก

แต่ว่าหนีน้องใบตองมาเที่ยว

พาผมออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ

มาที่นี่ไม่ได้มาชมทะเล

แต่ว่ามาหาของอร่อยกัน
ในช่วงของตลอดกินเดี๋ยวผมจะพาไปครับ
สวัสดีครับคุณสุพัฒน์ครับ

ก่อนที่เราจะละเลงทานกันในตอนนี้ของช่วงตลอดกินพูดคุยกันที่มาที่ไปของร้านกันหน่อยร้านของเราเปิดมานานยังครับเนี่ย เอ่อเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่ง
ถ้าย้อนกลับไปก็ตอนที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก

ตัวนี้เป็นปูทะเลผัดซอสไข่เค็มนะ

จะลองทานดูแล้วเดี๋ยวดูรสชาติเป็นยังไงนะครับ

ปลากระพงราดซอสส้ม

อ่าตอนนี้หอยจอบนึ่งกระเทียมครับ
เดี๋ยวลองทานดูรสชาติเป็นยังไงนะฮะ

หอมละมุนนุ่มลิ้นจริงๆ ปลาหมึกไข่นึ่ง

นึ่งมะนาวร้านระเบียงทะเล

เบียงทะเลฉะนั้นช่วยบอกหน่อยนะครับว่าถ้าจะมาที่ร้านนี้จุดสังเกตอยู่ตรงไหนเอ่ย
จุดสังเกตร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลตัสบางปูนะฮะครับ
ติดกับขนส่งบางปูนะครับเข้ามาในซอยร้อยสี่
เข้ามาสุดซอยเจอทะเลเลยครับผมเจอร้านเลย
บางคนอาจจะมาไม่ถูกอะดิพี่พัฒน์ทำยังไงดี
เสิร์ชในอินเตอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามเส้นทางข้อมูลได้ไหมฮะ
ครับผมสอบเอ่อสอบถามเส้นทางที่เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ ครับ
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปด นะครับ ระเบียงทะเลสาขาบางปูนะครับ ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตลอดกินของเรามาแล้ว
คุณผู้ชมจะรออะไรอยู่แล้วฮะมาสิครับมาที่นี่
ที่ร้านระเบียงทะเลบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพใช้เวลาเดินทางแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ถึงแล้ว
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่พัฒน์มากนะครับ
ที่ให้โอกาสกับเรากับทางรายการตลอดกินมา
ตลอดกินกันถึงที่ในวันนี้ขอบคุณมากครับ

อย่าลืมติดตามนะครับตลอดกินของเรานั้นอาทิตย์หน้า

เดี๋ยวผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ติดตามอาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนส่วนช่วงนี้ขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือก่อนนะฮะ

คุณชนะไม่ได้หนีร้อนไม่ได้หนีรักแต่หนีดิฉันไปกินคนเดียว

ขอบคุณมากห่อกลับบ้านมาด้วยวันหลัง
ครับ ไม่ทันได้ห่อครับกินคลีน
คุณผู้ชมเขาเป็นห่วงนะบอกว่าคุณชนะกินเยอะหนีไปคนเดียวแบบนี้

ไม่ต้องระวังฮะอ้วนอยู่แล้ว ไม่ทันแล้วครับ

เอาร้านนี้ผมย้ำแล้วกันนะครับไปทานกันได้หลายคนก็เคยไปทานแล้วก็บอกว่าอร่อยนะระเบียงทะเล
ไปทานกันได้ที่บางปูที่สำคัญถ้าไปช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็โทรไป โทรไป
สำรองที่นั่งหน่อยนะคะคนเยอะร้านนี้เขาอร่อยจริงเด็ดจริง
ครับเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าของกินยังมีแล้วก็มีเรื่องราวแปลกๆให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ